เรื่องที่คนในวงการบันเทิงได้มีการโพสต์อาลัยคุณตัวสรรยูวงกระจ่าง
ก็เป็นเพราะคุณตัวเมื่อวานนี้เสียชีวิตด้วยวัย ห้าสิบเก้า ปีที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ด้วยอาการของมะเร็งตับระยะสุดท้าย
จากคนในวงการบันเทิงแล้วยังมีคนในแวดวงของวงการเมืองด้วย
ที่มีการโพสต์อะไรให้กับคุณตัวสรรยู
ก็เมื่อวานนี้เวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง
คุณตัวสรรยูวงกระจ่างได้เสียชีวิตด้วยวัยห้าสิบเก้าปี
โรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย
โดยภรรยาคู่ชีวิตของคุณตัวนะฮะก็คือคุณเปิ้ลหัทยาวงกระจ่าง
ได้โพสต์ข้อความเศร้าในอินสตราแกรม
บอกว่าอยากให้เวลาเดินช้าลงขอเวลาสักหน่อย
หลังจากนั้นนะครับก็มีคนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับ
เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากครับ
สำหรับสาเหตุการเสียชีวิตนะครับของคุณตัวสรรยูวงกระจ่างนั้น
คือเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย้อนไปเมื่อ หก เดือนก่อน
คุณตัวสรรยูนะครับก็ไปถ่ายละครในกองถ่าย
แล้วก็ล้มในกองถ่ายละครนั้นจนกระดูกสันหลังหัก

ทีนี้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
คุณหมอก็ได้มีการตรวจร่างกายแต่พบว่ากระดูกที่หัก
เป็นลักษณะของกระดูกที่หักคล้ายเกิดจากมะเร็ง
ก็เลยได้มีการเจาะกระดูกไปตรวจนะครับ
แล้วก็พบว่าเป็นมะเร็งที่ตับแล้วก็พบก้อนที่ตับ
จึงได้เริ่มรักษาด้วยเคมีบำบัดนะครับ
โดยรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรมาตลอด
อาการก็เริ่มดีขึ้นไปเรื่อยครับ
แต่ว่าช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคุณตัวสรรยูวงกระจ่าง
เริ่มมีอาการเบื่ออาหารแล้วก็ปวดหลังมากยิ่งขึ้น
อาการเริ่มสุดลงกระทั่งวันที่เก้ามิถุนายนนะครับ
ความดันเริ่มต่ำลงแล้วก็หมอให้ยาในการกระตุ้นความดันโลหิต
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
แล้วก็คุณตัวสรรยูวงกระจ่างได้เสียชีวิตอย่างสงบ
เมื่อวานนี้ สิบ มิถุนายนนะครับ
ซึ่งก็เป็นวันเดียวกับที่แม่ของคุณตัวสรรยูเสียชีวิตไป
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ
แต่ว่าต่างปีกันเท่านั้นเองนะครับ
คุณตัวเป็นคนสมุทรสงครามนะครับ
ซึ่งเป็นนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง

แต่ว่าแต่ละคนใช้นามสกุลแตกต่างกัน
เพราะว่าในวัยยาวนั้นคุณป้าของคุณตัวก็ขอรับ
ก็เลยใช้นามสกุลของป้าแทนนะครับ
สำหรับพิธีรดน้ำศพจะมีขึ้นตั้งแต่เย็นวันนี้นะครับ
โดยจัดขึ้นเป็นการภายในเฉพาะญาติและคนสนิทที่สาราเศรษฐีวัดนาคปรก
ภาษีเจริญแล้วก็จะมีการสวดอภิษฐรรมศพตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมิถุนายน
ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับและมีพิธีชาปนกิจจะจัดขึ้นวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ
อย่างที่บอกไปว่านอกเหนือจากคนในวงการบันเทิงได้มีการโพสต์อาลัยคุณตัว
สรรยูวงกระจ่างว่าเป็นพี่ชายที่แสนดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจเหลือเกินนะครับ
คนในวงการของการเมืองก็มีการโพสต์เหมือนกันนะครับโดยนายสนทิลิ้มทองกุล
อดีตแก่นำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก
คุยทุกเรื่องกับสนทิไว้อะไรต่อการจากไปของคุณตัวสรรยูวงกระจ่างนะครับ
โดยระบุว่าวันนี้เป็นอีกวันที่รู้สึกเสียใจเพราะว่าตัวนั้นเหมือนน้องชายแท้แล้วก็รู้สึกได้ถึงจิตใจที่น่ารัก
ซึ่งตัวมีให้กับพี่ชายคนนี้อย่างจริงใจและจริงจังโดยไม่มีอะไรแอบแฝงอยู่เลยแม้แต่น้อยนะครับ
ตัวเป็นมนุษย์ในความเป็นมนุษย์เป็นคนที่มีจิตใจดีดีงามมากและเป็นคนที่ไม่น่าไหว้หลังหลอก
คำพูดและการกระทำของตัวต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคนมีแต่ความจริงใจและบริสุทธิ์ใจไม่มีเล่เหลี่ยมใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ตัวเองกับตัวไม่ค่อยได้เจอกันตั้งแต่ออกจากเรือนจำมา
ก็ได้รับแต่ข่าวการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวด้วยความเป็นห่วงมาก
อาจจะเป็นเพราะเราใจถึงใจกันมาตั้งแต่การร่วมต่อสู้เพื่อชาติ
ศาสนาและพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ
โดยคนที่โพสต์ถึงคุณตัวส่วนใหญ่ก็โพสต์คำพูดเดียวกันเลยว่า
ริงนะฮะ อืมก็ดิฉันก็เข้าไปอ่านข้อความของคุณแอมเสาวลักษณ์เนี่ยนะคะที่เป็นอดีตคนสนิท
ก็มีการโพสต์อะไรเป็นครั้ง สุดท้าย แล้วก็บอกบอกว่าให้ไปดีนะพี่น้องก้มกราบลาเป็นครั้งสุดท้าย ว่าแต่พี่รีบ ครับครับ
เกินไปหน่อยนะทั้งๆที่น้องแน่ใจว่าคนที่ไปก่อนพี่เนี่ยน่าจะเป็นน้องแต่มาปุบปับแซงคิวอย่างนี้มันตกใจ ก็ทางข่าวเที่ยงไทยรัฐเนี่ยนะคะก็ขอร่วมแสดงความอาลัย ครับ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัววงกระจ่างด้วยนะคะ